จะเจาะลึกมาที่พื้นที่กรุงเทพนครนะครับ
เพราะว่าทางกรุงเทพมนาคมก็มีการอัปเดต สามสิบหก คลัสเตอร์

รวมถึงทั้งชุมชนตลาดเรือนจำ
แล้วก็คลัสเตอร์ที่สำคัญก็คือแคมป์คนงานก่อสร้าง
ซึ่งในกรุงเทพมีแคมป์ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แคมป์
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สถานการณ์ตอนนี้ต้องตามข่าวอย่างกระชั้นชิดครับ
จะเห็นว่าสถานที่แผนการฉีดวัคซีนเนี่ย
จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตามสถานการณ์
ทำยังไงให้เร็วที่สุดได้ต้องทำ
ทำยังไงที่ให้ฉีดทั่วถึงได้ต้องทำ
ฉะนั้นจะเห็นว่าที่เขาปรับแผนกันไปเรื่อยเนี่ย
ความหมายก็คือว่าทำยังไงที่จะหยุดความร้ายแรงของโควิดรอบใหม่ให้ได้
เราตั้งข้อสังเกตกันไหมครับว่า
ความร้ายแรงของโควิดรอบใหม่
ถ้าไปเปรียบเทียบกับรอบเก่า
รอบใหม่เนี่ยระบาดเร็ว ขยายวงเร็ว ติดเชื้อเร็ว
ติดเชื้อแล้วป่วยเร็วสุดเร็วตายเร็ว
อยากให้ดูตัวเลขระหว่างรอบเก่ากับรอบใหม่

โควิดเข้ามาบ้านเราตั้งแต่ต้นปีหก๓
ระบาดเรื่อยมาจนถึงเดือนเมษาหกสี่

ในปีกว่าเนี่ยมีคนตายรวมกันเก้าสิบสี่คนเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าถ้าไปจับเอาตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา

คนตายแล้วหกร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับ
นี่เมษาพฤษภาไม่ถึงสองเดือนเต็ม
ตายไปแล้วหกร้อยสี่สิบเอ็ดคน
เห็นไหมครับว่ามันต่างกันยังไง
แล้วที่น่าตกใจก็อย่างที่บอก
มันติดไวป่วยไวสุดไวตายไว

รู้ว่าติดตอนเช้าตกค่ำตายแล้ว

นั่งรอเจ้าหน้าที่ให้มารับไปโรงพยาบาล
ว่าเจ้าหน้าที่จะมารับตายคาบ้านเสียตรงนั้น
นี่คือเปรียบเทียบความร้ายแรงของโควิดรอบใหม่กับรอบเก่า

ประเด็นของการระบาด
รอบนี้มันขยายวงติดเป็นกลุ่มเป็นก้อน
มันเป็นกลุ่มก้อนมากกว่ารอบที่แล้วเยอะมาก
อย่างเช่นกลุ่มก้อนตลาดสด

นับรวมรวมกันแล้วเนี่ยกอทมบอกว่ามีสามสิบกว่ากลุ่ม
ฉะนั้นจะทำยังไงกับกลุ่มเหล่านี้

ตลาดสดตอนนี้ถูกสั่งปิดไปแล้วสิบแห่งครับ
กรทมสั่งปิดไปแล้วสิบตลาดสด

มันจะขยายวงไปอีกไหนแค่ไหนก็ไม่รู้

มีแคมป์คนงานก่อสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แคมป์ครับ

มีคนงานอยู่เกือบเจ็ดหมื่นหกหมื่นกว่า

นอกนั้นต่างด้าวสามหมื่นกว่า
แล้วลักษณะนี่เขาไม่ได้ทำงานแคมป์ไหนทำแคมป์นั้นนะ
เขาก็ไปตามแคมป์นั้นตรงไหนขาดตรงนี้มาเติมตรงโน้นขาดตรงนั้นไปเติม
วนกันอยู่อย่างนี้ โอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยมันสูงมาก
แล้วถัดมาคลัสเตอร์ที่ทำให้คนตะลึงกันไปทั้งประเทศ
คลัสเตอร์เรือนจำครับ โอ้โห ปิดตัวเลขกันอยู่ตั้งนาน
วันแรกรอบกาล่าพรีเมียเปิดออกมาเกือบหมื่นครับ
หลังจากนั้นตัวเลขรายวันก็เพิ่มมาเรื่อยๆ นี่เห็นไหมฮะที่แถลงเมื่อวาน
ผู้ต้องขังติดเชื้อเพิ่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนขาดคนหนึ่งจะครบพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยมาจากสิบเอ็ดเรือนจำ
แล้วเรือนจำที่เพิ่มมากมากเนี่ยนี่
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ติดเพิ่ม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน
ติดกันเกือบทั้งแดนบางแดนในเรือนจำเนี่ย
เรือนจำคลองเปรมสามร้อยยี่สิบหกแล้วตอนนี้
มีผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยสามสิบสี่ นี่ดูสิครับ ทีนี้
เมื่อพูดถึงการระบาดในเรือนจำเราต้องมองมุมนี้ด้วยครับ
ในข่าวดีเนี่ยมันมีข่าวร้ายในข่าวร้ายมีข่าวดี
คือพอข่าวเปิดตัวเลขผู้ต้องขังติดเชื้อ
เรือนจำก็เหมือนถูกสปอร์ตไลท์ฉายส่อง ให้คนนอกคุกได้รู้
เรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรี ก็อยู่ไม่ติด
ตื่นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษ
สิ่งที่ตามมาคือ ผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ ผู้ต้องขังที่ยังไม่ติดเชื้อ
ได้รับการดูแลอย่างดีเกินคาดครับ ได้รับการดูแลอย่างดีเกินคาด
เพราะว่าสื่อตามคนติดตามอยู่ว่าทำอะไรไปถึงไหน
ถ้าคนตามอย่างนี้สื่อตามอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ผู้ต้องขังที่ยังไม่ติดเชื้อเนี่ย เขาบริหารจัดการป้องกันการติดเชื้ออย่างเป็นระบบ
ไม่ปล่อยให้เสี่ยงกันเหมือนเก่าแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า จากนี้ไปเนี่ยการจัดระเบียบในเรือนจำ
มันน่าจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา
โลกในกำแพงคุกเนี่ย หลายๆเรื่องนะครับที่เรา เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มันน่าจะได้

โดยเฉพาะเรื่องของการหาผลประโยชน์ในรูปแบบต่าง
ที่เราได้ยินกันมาตั้งนานแล้วว่า
มันมีข่าวล่ำข่าวลือต่างเรื่องการหาผลประโยชน์
ผู้คุมขาใหญ่ในแต่ละเรือนจำ ที่คุณชูวิทย์เคยออกมาแฉ ว่า
ทำมาหากินกับนักโทษ
อย่างนั้นอย่างนี้เรื่องนี้ก็ควรจะได้เวลาสังขยนา
เรื่องบางเรื่องหลายเรื่องพวกนี้มันเป็นมะเร็งร้าย
ก่อกินเรือนจำมานานแล้วครับ
แล้วก็ส่งผลให้เกิดความเลวร้ายในเรือนจำตามมาสารพัดสารพัน

กระบวนการค้ายาบ้าค้ายาเสพเนี่ย
คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นตัวต่อจิ๊กซอ

ตัวเองเคยเป็นพ่อค้ายาแล้วไปอยู่ในเรือนจำ
อยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยทำตัวเป็นขาใหญ่
ใช้โทรศัพท์สั่งการต่อจิ๊กซอให้มีการค้ายากันนอกคุก
โทรศัพท์เอามาจากไหนก็ผู้คุมนั่นแหละ
ซื้อโทรศัพท์ถูกไปขายให้พ่อค้ายาที่อยู่ในคุก

เพื่อให้คอยค้ายาใช้โทรศัพท์จากในคุกสั่งการไปถึงเครือข่ายนอกคุก
เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ฉะนั้นเราก็คิดว่าเออไหนก็ไหนแล้วเนี่ยนะ
เรื่องพวกนี้นายกก็คงได้ยิน
รัฐมนตรียุติธรรมก็คงได้ยิน
อธิบดีกรมราชธรรมก็คงได้ยิน
สามคนนี้เนี่ย ล้อมวงคุยกันหน่อยได้ไหม
ว่าจะแก้ปัญหาในเรือนจำกันยังไง
โบราณเขาบอกว่าตีเหล็กเนี่ยมันต้องตีตอนร้อน
ตอนนี้ครับร้อนที่สุดแล้วเรื่องในคุกเนี่ย
ไม่มีตอนไหนร้อนไปกว่าตอนนี้
ไม่มีตอนไหนที่สังคมภายนอกให้ความสนใจกับเรื่องในคุกมากตอนนี้

อย่างนี้ถ้าไม่ตีซะตอนนี้แล้วจะไปตีตอนไหน
และถ้านายกเอาจริงรัฐมนตรีเอาจริงอธิบดีกรมราชธรรมเอาจริง
ผู้บัญชาการเรือนจำไหนไม่เอาจริงอยู่ไม่ได้
สั่งย้ายถือว่าไม่สนองตอบนโยบาย
แล้วเอาคนที่เขาเอาจริงเนี่ยไปเป็นแทน
ผมรับรองว่าเจอมาตรการนี้ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนครับ
เพราะว่าตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยรู้ไหมครับว่า
พอกับตำแหน่งใหญ่ในกรมตำรวจ
คือจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการเรือนจำได้ไม่ใช่ง่าย
เคยมีข่าวลือด้วยซ้ำไปว่า บางตำแหน่งเรือนจำดังต้องซื้อขายกัน

ฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรียุติธรรม อธิบดีกรมราชทัณฑ์
เอาจริงเอาจังใช้โอกาสที่โควิดระบาดนี่แหละ
เอาโควิดล้างคุกเสียที
ผมคิดว่าเรื่องในคุกก็จะดีขึ้น
อันนี้ก็เรามีความหวังร่วมกันนะครับว่า
โควิดระบาดคราวนี้โดยเฉพาะระบาดในคุก
มันจะต้องมีเรื่องดีตามมา
มันจะต้องมีข่าวดีในข่าวร้ายตามมา
อันนี้ผมคิดว่าถือว่าใช้โควิดล้างคุก
ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับเรามา